เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันธีรรัตน์สำเร็จวานิช
สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎร กรุงเทพมหานคร พรรคเพื่อไทย
ขอร่วมอภิปรายสนับสนุนญัตติอภิปรายทั่วไป
เพื่อไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ดิฉันไม่สามารถไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไปได้
ยติที่ระบุว่าผลเอกประยุทธ์จันโอชา
เป็นรัฐมนตรีที่ไร้ภูมิปัญญาไร้จิตสำนึก
ไร้ความรับผิดชอบ ไร้คุณธรรมผิดพลาดบกพร่อง
ประมาทเลินเล่อในหน้าที่ และไร้ความสามารถที่จะเป็นผู้นำประเทศ
ทำให้การบริหารราชการแผ่นดินเกิดความล้มเหลวเสียหายอย่างร้ายแรง
ทางด้านสังคมเศรษฐกิจและการเมือง
พลเอกประยุทธ์ตั้งตนเป็นศูนย์รวมอำนาจรวบอำนาจแบบเบ็ดเสร็จ
เป็นทั้งนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ประธานกรรมการบริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า ผอ.สบส และที่สำคัญค่ะ
ผอ.สบคกทม พลเอกประยุทธ์ตั้งตนเองนั่งอยู่หัวโต๊ะ
เป็นผู้ตัดสินใจสูงสุดอย่างที่ท่านก็พูดเมื่อสักครู่ค่ะ
ผมเป็นประธานผมทำงานแต่ฝ่ายบริหารไม่รู้รายละเอียดอะไรเลย
ไม่รู้จริงค่ะท่านก็รู้ตัวนะคะว่าท่านไม่รู้อะไรเลย
ท่านก็ควรที่จะแสดงความรับผิดชอบในความไม่รู้ของท่านได้แล้ว
ท่านทำตัวรอยอยู่เหนือปัญหาทุกอย่างทำให้การบริหารสถานการณ์โควิด
ที่รุนแรงเกิดความล่าช้าและเต็มไปด้วยปัญหา
มีการโยนหน้าที่ความรับผิดชอบกันไปมา ท่านไม่มีความเหมาะสมในการเป็นผู้นำค่ะ
คุณสมบัติพื้นฐานท่านก็ไม่มี ประชาชนหมดแล้วซึ่งความเชื่อมั่น
และความน่าเชื่อถือในตัวของท่านเอง ยิ่งในภาวะวิกฤตเช่นนี้นะคะ
เป็นเครื่องพิสูจน์ได้อย่างดีเลยว่าพลเอกประยุทธ์ไม่มีความสามารถเพียงพอ
ที่จะนำพาประเทศให้หลุดพ้นจากสถานการณ์รุนแรงนี้ได้
เมื่อตอนช่วงบ่ายค่ะท่านขึ้นมาตอบชี้แจงในครั้งแรกนะคะ
มันสร้างความกังวลใจให้กับสมาชิกและพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมาก
ท่านมีท่าทีที่เยาะเย้ยว่ามีการบริจาคมาเยอะท่านก็บริจาคไปสิ
ท่านพูดอย่างนี้ค่ะท่านไม่ได้เห็นถึงความลำบากของประชาชน
หรือการที่มีเอกชนต่างมาร่วมมือกันแต่ท่านกลับแสดงท่าทีที่ไม่ได้รู้สึก
ในความรับผิดชอบของตัวท่านเองเลย ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะคะ
ที่ผ่านมาในครั้งที่แล้วค่ะดิฉันเองได้ยกประเด็นการขาดภาวะผู้นำ
ของพลเอกประยุทธ์จันโอชานะคะว่าไม่มีความเหมาะสมอย่างไร
มาถึงวันนี้ค่ะพลเอกประยุทธ์ก็ยังไม่มีพัฒนาการในทางที่ดีขึ้น
ในเรื่องของคุณสมบัติผู้นำที่ดีสี่ข้อพื้นฐานค่ะ
ต้องมีการรับฟังข้อมูล มีการสื่อสารที่ดี มีความเข้าอกเข้าใจผู้อื่น
และมีความรับผิดชอบในคำสั่งของตนเอง ดูเหมือนจะเป็นเรื่องเล็กน้อยค่ะ
แต่เรื่องเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญที่ผู้นำที่ดีควรที่จะมีไว้
ล่าสุดค่ะจากการที่มีเยาวชนออกมามีส่วนร่วมทางการเมือง
เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันโอชาลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ด้วยเพราะว่าบริหารสถานการณ์ต่างผิดพลาดล้มเหลวทำประเทศตกต่ำถดถอย
แทนที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะพิจารณาตนเอง
แต่กลับกันค่ะ กลับไปหันหันไปโทษครูบาอาจารย์ว่าสอนเด็กนักเรียนยังไง
ถึงได้มีพฤติกรรมและมีมารยาทที่ไม่ดีเหล่านั้น
ดิฉันก็ต้องตอบแทนคุณครูบุคลากรทางการศึกษาเหล่านั้นนะคะว่า
พลเอกประยุทธ์ก็ควรต้องส่องกระจกดูเงาว่าท่านมีตัวอย่างที่ดีให้กับเยาวชนได้เห็นหรือไม่
สิ่งที่พลเอกประยุทธ์จันโอชาทำผิดอย่างมหันนะคะ
ก็คือจากการที่มีประชาชนมาเรียกร้องทางการเมืองค่ะ
และพลเอกประยุทธ์จันโอชาได้มีคำสั่งทั้งทางตรงและทางอ้อม
ให้ตำรวจควบคุมฝูงชนใช้อาวุธทำร้ายประชาชนโดยตรง
ประชาชนผู้เห็นต่างค่ะถูกทำร้ายมีเยาวชนได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก
มีผู้ร่วมกิจกรรมถูกยิงด้วยแก๊สน้ำตาตาบอดค่ะ
มีเยาวชนหนึ่งคนถูกยิงที่ก้านสมองตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล
แล้วก็ไม่รู้สึกตัวด้วยนะคะนี่คือสิ่งที่พลเอกประยุทธ์จันโอชา
จะปฏิเสธไม่ได้ว่าไม่ได้เป็นผู้สั่งการไม่รู้ไม่เห็นไม่รับผิดชอบ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่ในความดูแลของท่านค่ะ
ท่านต้องเห็นและท่านต้องทราบและท่านต้องแสดงความรับผิดชอบออกมา
หากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังจำคำพูดของตัวเองได้
ที่ใช้เป็นเหตุผลในการยึดอำนาจ
เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดว่า
ไม่ต้องการเห็นความสูญเสียของประชาชน
วันนี้ค่ะท่านต้องคิดแล้วว่า
ที่ประชาชนออกมาเรียกร้อง
และมีการใช้ความรุนแรงกันกลางเมือง
ท่านยังจำคำพูดเหล่านั้นได้ไหมคะ
แม้วันนี้จะไม่มีใครมายึดอำนาจท่านเหมือนตอนปีห้าเจ็ด
แต่ท่านต้องละอายใจตนเองค่ะ

ท่านก็ควรที่จะทำตามสิ่งที่ท่านพูดไว้ด้วย
ท่านเป็นศูนย์กลางของปัญหาอย่างแท้จริง
ท่านต้องแสดงความรับผิดชอบ

ผลเอกประยุทธ์ขาดทักษะในการเปิดรับฟัง
ความคิดเห็นของผู้อื่นอย่างรอบด้าน
เลือกฟังเฉพาะในสิ่งที่ตนเองอยากที่จะฟังเท่านั้น

ผลเอกประยุทธ์นั้นมีปัญหาเรื่องการสื่อสารที่ดีค่ะ
มีพฤติกรรมแปรปรวนมีอารมณ์ฉุนเฉียว
หรือตามข้อกล่าวหาที่ว่า
พลเอกประยุทธ์เป็นผู้มีพฤติกรรมโอหังคลั่งอำนาจ
ออกคำสั่งกลับไปกลับมาค่ะ
ประชุมอย่างหนึ่งแถลงข่าวอีกอย่างหนึ่ง
สร้างความสับสนให้กับประชาชน
ผลเอกประยุทธ์ยังสร้างความไม่ชัดเจน
ผู้ปฏิบัติงานปล่อยเกียร์ว่างกันหมดเลยค่ะ
ไม่รู้ว่าจะปฏิบัติตนอย่างไรดี
เป็นความล้มละลายในการแก้ไขปัญหาให้ประชาชนอย่างให้อภัยไม่ได้
ฉันก็เห็นว่ามันต้องเป็นพฤติกรรมที่ติดมาตั้งแต่การยึดอำนาจใหม่ๆ
เวลาที่ท่านสั่งการอะไรไปท่านไม่ต้องรับผิดชอบในคำสั่งของตนเองเลย
ในส่วนที่สามค่ะพลเอกประยุทธ์ขาดความเข้าอกเข้าใจผู้อื่น
ข้อนี้สำคัญมากๆนะคะในภาวะวิกฤตเช่นนี้ท่านควรต้องมีความรู้สึกเห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
ความไม่รู้ร้อนรู้หนาวถึงความสูญเสียของประชาชนที่มีคนในครอบครัวต้องจากไปอย่างที่ไม่ควรจะเป็น
และทั้งที่ยังไม่ได้ล่ำลากัน สิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยมันคือโศกนาฏกรรมค่ะ
แม้ปีที่แล้วเราจะเห็นเหตุการณ์จากต่างประเทศ ว่ามีผู้ป่วยล้นโรงพยาบาล เราเห็นศพมากองรวมกันเพื่อที่จะเผารวมกัน
เราเห็นคนนอนตายอยู่ริมถนน และคนไทยก็บอกว่าเมืองไทยโชคดีที่ไม่เป็นเช่นนั้น
ดิฉันเห็นด้วยนะคะที่บอกว่าประเทศไทยโชคดี เรารู้ข่าวการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัสโควิด สิบเก้า เร็วกว่าที่อื่น ทำให้เราควบคุมโรคได้
และเราก็ได้รับความร่วมมือจากประชาชนบุคลากรทางการแพทย์อาสาสมัครสาธารณสุข ทำให้เรามีเวลามากพอค่ะที่จะรับมือกับการกลายพันธุ์ของเชื้อไวรัส
แต่ท่านประธานคะในความโชคดีของประเทศไทย เราก็มีความโชคร้าย ที่มีรัฐบาลโดยการนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ทำให้สถานการณ์ที่ว่าจะดีขึ้นกลับตาลปัตรหมดเลยค่ะ สิ่งที่เราไม่คิดว่าเราจะเห็นในประเทศไทยที่มีระบบสาธารณสุขที่เข้มแข็ง และดิฉันก็กังวลใจนะคะเมื่อสักครู่นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ว่าไอ้ระบบสาธารณสุขที่เราเคยมีนั้นมันไม่ได้สำหรับเตรียมพร้อมโรคระบาดใหม่หรือไม่ได้สำหรับการที่เรามีคนเจ็บป่วยพร้อมกันมากๆนั่นแสดงถึงความไร้ความสามารถของท่านค่ะดิฉันบอกแล้วว่าเรามีเวลาเตรียมตัวหลายเดือนมาก ก่อนที่การระบาดรอบใหม่จะมาแต่ท่านไม่เคยที่จะพัฒนาตนเองแล้วมองว่าคือความ
ผิดพลาดเลยท่านโยนปัญหาทุกอย่างให้โควิดค่ะท่านโยนปัญหาบอกว่าทั่วโลกเป็นอย่างนี้แต่ท่านอย่าลืมสิคะครั้งแรกที่เรารับมือมันได้ดีนั้นเป็นเพราะว่าพวกเราร่วมมือร่วมใจกันแต่เพราะท่านเองที่ไม่มีความสามารถเพียงพอท่านต้องคิดเสียใหม่นะคะ ที่ฉันกล่าวไปก็คือระบบสาธารณสุขของไทยที่เคยเข้มแข็ง แต่พอมันในช่วงนี้ที่ผ่านมาเรากลับเห็นโรงพยาบาลต้องปฏิเสธการรับผู้ป่วยเข้ารับการ

เข้ารับตัวการรักษา พี่สาวคนโตได้เสียชีวิตลงค่ะ เหลือผู้สูงอายุอีกสองคนได้แต่วิงวอนให้ผู้ที่พบเห็นได้โปรดส่งรถโรงพยาบาลมารับเขาไปรักษาด้วย รออยู่นานเลยค่ะเป็นอาทิตย์ก็ยังไม่มีใครมารับจนเป็นข่าวเนี่ยค่ะสองคนอาม่าทั้งสองจึงได้เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล แต่สิ่งหนึ่งที่พวกเราติดใจคืออะไรรู้ไหมคะ เดิมทีใน
มีสมาชิกอยู่หกคนค่ะสามคน ไม่มีอาการรุนแรงแต่ได้รับการรักษาก่อนสามารถที่จะเข้าไปในโรงพยาบาลได้ ด้วยเหตุผลที่บอกว่าเป็นผู้ป่วยสีเขียว
ดิฉันก็อยากจะสะท้อนว่าถึงจะเป็นผู้ป่วยสีเขียวและได้รับการรักษาก่อนแต่คุณทิ้งผู้สูงอายุสองท่านอยู่ในบ้านมันสมเหตุสมผลแล้วเหรอคะ
ทำไมท่านถึงไม่นำผู้ป่วยทั้งสองท่านนี้ไปเช็คเอ็กซเรย์ปอดหรือว่าให้ยาที่สามารถต้านเชื้อไวรัสได้เพื่อที่จะไม่ต้องให้เขาเสียชีวิต
ฉะนั้นมันชี้ให้เห็นชัดเลยว่าการสาธารณสุขของไทยมีปัญหาจริงๆท่านต้องยอมรับและท่านต้องรู้ต้องเห็น
มันคือเรื่องที่ฝ่ายบริหารเองมันหลบหลีกไม่ได้ล่ะค่ะเรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องของระดับนโยบาย
ต่อมาในวันที่หนึ่งกรกฎาคม ตัวเลขผู้ติดเชื้อในไทยพุ่งสูง ห้าพันห้าร้อยสามสิบสาม รายต่อวัน
เป็นวันเดียวกับที่สอสอฝ่ายค้านเสนอยัตติด่วนต่อสภาแห่งนี้
เพื่อที่จะส่งเรื่องเข้าถึงรัฐบาล
ให้เร่งแก้ไขปัญหาในภาวะการระบาดของโควิดอย่างรุนแรง

ที่ดิฉันได้เห็นภาพของคณะรัฐมนตรี
นำโดยพลเอกประยุทธ์จันโอชา
นั่งหัวเราะกันอย่างมีความสุขอยู่ที่ริมทะเล
ท่านต้องใจร้ายใจดำขนาดไหนคะ
ท่านถึงไม่เคยเห็นความสูญเสียที่เกิดขึ้น
ถึงไม่ได้เห็นภาพคนที่ตายไปต่อหน้าต่อตา

มันคือความใจร้ายใจดำที่เราไม่สามารถที่จะให้อภัยได้
ในวันที่ประชาชนสิ้นหวังและท้อแท้
และรัฐบาลก็ซ้ำเติมประชาชนด้วยการทอดทิ้งพวกเขา
ภาพประชาชนล้มตายอยู่ตามท้องถนน
ไม่มีโรงพยาบาลเข้ารับการรักษา
และยังมีที่ระบุว่าเสียชีวิต
โดยไม่ใช่การติดเชื้อโควิดอีก

เพียงเพราะต้องการแค่จะกดตัวเลขให้ต่ำเอาไว้
มีการกดตัวเลขให้ต่ำกว่าจริงเพื่อตอบสนองคำสั่งของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่ประกาศไว้เมื่อวันที่สิบหกมิถุนายน
ว่าต้องการเปิดประเทศภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวัน

มีผู้ติดเชื้อรายวันอยู่ที่ประมาณ สองพันสามร้อยห้า คน
มีผู้เสียชีวิตอยู่ที่สี่สิบคนต่อวัน
แต่หลังจากที่พลเอกประยุทธ์ประกาศปุ๊บค่ะ
ตัวเลขผู้ติดเชื้อก็เพิ่มสูงขึ้นเรื่อย

และเสียชีวิตอยู่ที่เกือบสองร้อยคน

ท่านไม่ควรที่จะเสนออะไรเพิ่มเติมไปกว่านี้แล้วนะคะ
ท่านเสนออะไรมาแต่ละเรื่องเหตุการณ์กับตลปัด
ตรงข้ามกับสิ่งที่ท่านพูดไปทั้งหมด
ดิฉันขอเป็นตัวแทนของสสกมนะคะ
และว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร

ดิฉันเองได้รับโทรศัพท์กับตัวเองนะคะ
มีหลานของคุณลุงคุณป้าโทรมาบอก

คุณอาหนูไม่ไหวแล้ว คุณตาหนูกำลังจะเสียใจจะเสียชีวิตไป
ขอให้ช่วยด้วยเอาถังออกซิเจนมาให้หน่อย
ดิฉันเองได้รับฟังความรู้สึกอย่างนี้
ทำไมต้องเกิดขึ้นกับประชาชนคนไทยคะ
และที่ฉันเองก็ไม่อาจกล่าวแทนความรู้สึกของสสฝ่ายรัฐบาลได้ว่ารู้สึกอย่างไรกับรัฐบาลชุดนี้
ที่มีการบริหารการงานที่ผิดพลาด แต่ผลการลงมติไม่ไว้วางใจ
จะเป็นคำตอบว่าสมควรแล้วหรือไม่
ที่จะยังสนับสนุนผู้นำรัฐบาลที่ไร้ความสามารถและไม่มีความเหมาะสม
อย่างพลเอกประยุทธ์จันโอชา
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศเราค่ะภาพที่เปิดขึ้นตามสไลด์มา
ดิฉันขอให้ทุกคนได้พิจารณาไปพร้อมกันและร่วมกันตัดสินว่า
ทำไมพลเอกประยุทธ์จันโอชาจึงไม่เหมาะสมที่จะเป็นผู้นำรัฐบาลตั้งแต่ต้น
ความสะเทือนใจที่เราเห็นมีผู้สูญเสียทุกวัน
มีลูกที่หัวใจสลายที่พ่อแม่ต้องจากไปก่อนเวลาอันควร
ชีวิตพ่อแม่ลูกติดเชื้ออยู่ในบ้าน คุณแม่ได้เตียงรักษาก่อน
ส่วนคุณพ่อที่เป็นผู้สูงอายุต้องรอเตียงอยู่ที่บ้านค่ะ
มีผลตรวจหมดแล้วนะคะแต่ยาสักเม็ดก็ไม่ได้
ที่ท่านบอกว่าท่านผลิตพอมีเพียงพอกับการรักษา
ทำไมท่านไม่จ่ายให้พวกเขาที่มีอาการหนักแล้ว
รอให้เขานอนรอเตียงอยู่ที่บ้านอย่างไร้ความหวัง
รอเตียงอยู่เป็นอาทิตย์แล้วก็ไม่ได้รับการรักษาค่ะ
โทโมโกะไม่ยอมตรวจหาเชื้อนะคะ
เพราะกลัวว่าถ้าพบว่าติดเชื้อจะต้องไปรักษาในโรงพยาบาล
และไม่มีคนดูแลคุณพ่ออยู่ที่บ้าน

พลเอกประยุทธ์จันโอชาเคยรู้บ้างหรือเปล่า
ว่าประชาชนต้องทนทุกข์ทรมานอย่างไร
สุดท้ายแล้วค่ะเพื่อนบ้านต้องช่วยกันโทรประสานโรงพยาบาล
จนพ่อของโทโมโกะได้เข้าไปรับการรักษา

คุณพ่อไม่ได้กลับมาที่บ้านหลังนั้นอีก

สภาวะที่เชื้อลงปอดแล้ว
หลังจากที่โทโมโกะรักษาเสร็จ
มีอาการข้างเคียงจากยาที่รักษา
รวมถึงได้รับผลกระทบกระเทือนทางจิตใจ

โทโมโกะบอกกับดิฉันว่า
ถ้าคุณพ่อได้รักษาเร็วกว่านี้

ประชาชนออกมาช่วยเหลือกันเอง

ที่แต่ละคนสามารถทำได้

ในการช่วยเหลือประชาชนด้วยกันเองคะ

ทำไมไม่มาช่วยเหลือประชาชนบ้าง
การตรวจหาเชื้อเชิงลุกค่ะ
ต้องวางระบบแบบปูพรม

มันยากลำบากลำบากขนาดไหน

และขอให้ฟังอย่างตั้งใจด้วยว่า

ที่ได้ตรวจเชื้อแต่ละครั้ง

เป็นผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรง

ด้วยความละอายตัวเองในวันนี้เลยก็ได้

กรุงเทพมหานครตะวันออกค่ะ มีประชากรตามทะเบียนราษฎร์เกือบเจ็ดแสนคน
แต่การตรวจเชิงลุกมีให้เพียงแค่วันเท่าไหร่รู้ไหมคะสองร้อยคน
พอร้องเรียนมากเพิ่มเป็นห้าร้อยคนในปัจจุบันอยู่ที่เจ็ดร้อยคน
อันนี้ในส่วนของภาคตะวันออกนะคะกับประชากรเกือบ เจ็ดแสน คน
แต่ท่านท่านคิดได้เท่านี้ค่ะ และรูปที่เมื่อสักครู่ดิฉันแสดงให้ดูนะคะ
เมื่อรับตรวจน้อยแต่มีผู้ต้องการตรวจเยอะทำยังไงให้ได้ตรวจคะ
ก็ต้องไปรอกันตั้งแต่สามทุ่มข้ามคืนเนี่ยค่ะฝนตกก็ต้องยอมเปียก
เพราะไม่อย่างนั้นไม่ได้ตรวจเพราะไม่ได้ตรวจไม่มีผลไม่ได้เข้ารักษาในโรงพยาบาลนะคะ
ท่านดูความรันทดที่เกิดขึ้นดิคะถ้าหากว่าใครมีฐานะไปตรวจ สามพัน โอเคจบ
แต่ถ้าคนที่ยากจนนะคะจะเอาเงินจากไหนมาตรวจด้วยวิธีเช่นนี้
พอสบคนะคะอย่างที่ฉันบอกไปว่าในส่วนของกทมจะปฏิเสธ
ว่าไม่รู้ไม่ได้จะบอกว่าเป็นฝ่ายบริหารอย่างเดียวก็ไม่ได้
ท่านมีความรับผิดชอบโดยตรงท่านต้องมารู้เรื่องในรายละเอียดเหล่านี้
ผลเอกประยุทธ์ค่ะต้องสำนึกได้แล้วว่าความลำบากที่เกิดขึ้นกับประชาชนนั้น
มันมาจากความเห็นแก่ตัวของท่านเอง
สสนำเรื่องเข้าสภาหลายครั้งนะคะ ยื่นไปที่รัฐบาลก็แล้ว
แต่ไม่เคยมาเปิดหูเปิดใจรับฟังเพื่อนสมาชิกในนี้เลย
ต้องให้ประชาชนร้องขอด้วยความลันทดใจถึงไงถึงท่านจะยอมทำ
สิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะคะคือการบริหารที่เอาการเมืองนำการแพทย์
หาประโยชน์ทับซ้อนเรื่องวัคซีน มีการแบ่งโควต้าให้เฉพาะพวกพ้องของตนเอง
ถ้าข้อนี้ไม่จริงให้พลเอกประยุทธ์ขึ้นมาปฏิเสธนะคะ
ดิฉันคิดว่าท่านเองก็รู้อยู่แก่ใจว่าได้ทำอะไรลงไป
และสิ่งที่ดิฉันพูดเป็นเรื่องจริงหรือไม่
การขาดความรู้ความเข้าใจในการบริหารความเสี่ยงค่ะ
แต่สำหรับพลเอกประยุทธ์นะคะที่เป็นผู้สั่งการสูงสุด
คำขอโทษไม่พอค่ะ ต้องลาออก
ความผิดนี้หนักเกินที่จะใช้เพียงคำว่าขอโทษเท่านั้น
เพราะนี่คือเรื่องความสูญเสียของประเทศชาติ
ความไร้วิสัยทัศน์และความหญิงพยอง
ไม่เคยสำนึกว่าตนเองนั้นตัดสินใจผิดพลาด
ไม่ยอมรับในความไร้ประสิทธิภาพของตนเอง
ทำให้การจัดหาวัคซีนล่าช้า จัดสรรได้ไม่ทั่วถึงในเวลาที่ควรจะเป็น
ความไม่รู้ร้อนรู้หนาวของพลเอกประยุทธ์และคณะ
มัวหากินแต่บนซากศพของประชาชน
สนใจอย่างเดียวคือความมั่นคงมั่งคั่งของตัวเอง
และนี่คือภาพปัจจุบันนะคะสไลด์ที่สิบสามนะคะ
ที่ยังมีผู้ป่วยติดเชื้อนอนรอรับการรักษาบนเตียงเสริม
หน้า บริเวณลานจอดรถหน้าโรงพยาบาลค่ะ
นี่สองวันนี้เองนะคะที่ประชาชนเพิ่งส่งรูปให้ดิฉันมาสถานการณ์สดๆค่ะ
คนเป็นลูกเป็นหลานค่ะจะรู้สึกอย่างไร
นอนกันกลางพื้นที่จอดรถแบบนี้ค่ะ
คืนก่อนฝนตกฝนก็สาดเข้ามา

ท่านเคยรับรู้ความรู้สึกเหล่านี้บ้างไหมคะ
ผู้ป่วยป่วยด้วยโควิดก็แย่แล้วนะคะ
ยังได้รับการรักษาเช่นนี้อีก
ท่านต้องประสบด้วยตัวเองท่านจะได้รู้สึกบ้าง
ยังมีอีกหลายเคสนะคะที่น่าเศร้า
เราคงใช้เวลาตรงนี้ไม่จบ

ทำไมเราถึงเห็นแต่ภาพกลุ่มอาสาออกมาช่วยเหลือประชาชนด้วยกันเอง
คนธรรมดาต้องออกมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้วยกัน
ภาคเอกชนค่ะดิฉันต้องขอบคุณที่
ได้บริจาคเครื่องมือทางการแพทย์นะคะ
อุปกรณ์เครื่องช่วยหายใจ
ต่างค่ะเตียงสำหรับทำศูนย์พักคอยตามชุมชน
เพื่อคัดแยกผู้ป่วยที่อยู่ในบ้านกันหลายคน

ถ้าไม่มีเอกชนเหล่านี้นะคะศูนย์พักคอยตามชุมชนต่าง
จะไม่สำเร็จและเกิดขึ้นไม่ได้
ยิ่งไปกว่านั้นค่ะ สบคกทมยังเป็นตัวถ่วง
ทำให้การช่วยเหลือของประชาชนเป็นไปด้วยความล่าช้าค่ะ
ดิฉันจะเล่าให้ฟังค่ะมีเคสหนึ่ง
ดิฉันได้พยายามที่จะหาจุดพักคอยอย่างเร่งด่วน
แล้วก็ได้ทราบนโยบายของกระทรวงศึกษา
ว่าจะให้โรงเรียนสามารถทำเป็นศูนย์พักคอยได้
จึงได้ประสานกับทางท่านรัฐมนตรีตรีนุชเทียนทอง
ท่านเองก็เห็นด้วยนะคะประสานกับทาง
เลขาสพให้รีบดำเนินการ

ติดขัดที่สบคของกทมยังไม่ได้อนุญาตและยังไม่ดำเนินการค่ะ
นี่คือปัญหาในความล่าช้าถือเป็นความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวง
ที่เราจะได้ช่วยกันป้องกันการแพร่ระบาด
เรากลับทำให้ปัญหาทุกอย่างมันเชื่องช้าแล้วก็ไม่ได้รับการแก้ไข
อันนี้คือสิ่งที่ดิฉันจะบอกว่าสบคที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นผอ.อยู่นั้น
มีแต่สร้างปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน
ที่ว่าช้ำแล้วนะคะกับการหาเตียงที่ไม่ได้ ขนาดเสียชีวิตไปแล้วค่ะ
การหาวัดจะทำพิธียังมีปัญหาอีก
ผ้าห่อศพที่ขาดแคลนนะคะทั้งจากเจ้าหน้าที่ที่ต้องเคลื่อนย้ายศพ
ญาติผู้ป่วยร้องไห้แทบขาดใจค่ะ
มีหนังสือออกมาจากสำนักนายกฉบับหนึ่งบอกว่า
ไม่ได้มีแผนปฏิบัติการที่ชัดเจน
หรือจะช่วยเหลืออะไรที่มากไปกว่านี้เลยค่ะ
เดี๋ยวฉันจะบอกให้ค่ะความจริงแล้ว
ผู้เสียชีวิตนะคะญาติ
ก่อนที่จะนำออกมาที่วัดเนี่ยวัดไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะวัด
วัดไม่คิดแต่ก่อนที่จะนำศพมาถึงเนี่ยค่ะ
ต้องเสียค่าแพ็คศพ สี่พัน บาทนะคะ
ถุงห่อศพสามชั้นเป็นเงินทั้งนั้น
ค่าเคลื่อนย้ายศพค่ะอยู่ที่ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท
ตรงนี้รัฐบาลช่วยเหลือไหมคะ
ดิฉันยังไม่ได้ยินการประกาศการช่วยเหลือตรงนี้
เพราะที่ทราบคือพอมีคนเสียชีวิต
ถ้าคนมีฐานะโอเคค่ะผ่านไปได้
แต่ถ้าคนที่ยากจนต้องไปกู้หนี้ยืมสินมา
เพื่อที่จะมาหาเงินประกอบพิธีให้กับญาติของตนเอง
ดิฉันต้องขอประนามพฤติกรรมของพลเอกประยุทธ์เช่นนี้ว่า
พลเอกประยุทธ์เป็นผู้ที่อยู่สุขสบาย
บนความทุกข์ร้อนของประชาชน
ไม่ต้องคิดอะไรไม่ต้องทำอะไร
คอยรับส่วนแบ่งจากงบประมาณแผ่นดินเท่านั้น
ผลเอกประยุจันทร์โอชาไม่มีความเห็นอกเห็นใจ
ไม่มีความใส่ใจความทุกข์ของประชาชน
ตามลักษณะของผู้นำที่ดีเลยค่ะ
ข้อสุดท้ายที่ฉันจะบอกก็คือในเรื่องของการมีความรับผิดชอบ
เหมือนที่ท่านสสชลนานบอกค่ะ
สั่งอย่างเดียวไม่ต้องรับผิดชอบ
ตรงนี้ชัดเจนมากเห็นภาพชัดที่สุด
ผู้นำนะคะในหลายประเทศเมื่อบริหารผิดพลาด

ว่ากระทำการบกพร่องและประมาทในหน้าที่
ผู้นำเหล่านั้นได้แสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกจากตำแหน่ง
เพื่อหลีกทางให้กับคนที่มีความสามารถได้มาปฏิบัติหน้าที่แทน
ถือเป็นการนำประโยชน์ของประเทศชาติเป็นที่ตั้ง
มากกว่าจะยึดในตำแหน่งของตัวเอง
แต่เมื่อนำมาเปรียบเทียบกับพลเอกประยุทธ์แล้วค่ะ
ตอนได้ตำแหน่งมาตอนปีห้าเจ็ดก็มาจากการนำกำลังกำลังทหารยึดอำนาจ
บริหารต่อเนื่องมาเจ็ดปีปัญหาทุกอย่างเลวร้ายขึ้น
ยกตัวอย่างง่ายเลยค่ะเหตุการณ์ที่เพิ่งผ่านพ้นมา
การปฏิรูปตำรวจค่ะที่บอกว่าจะทำเป็นอย่างแรก
ในตอนนี้ศักดิ์ศรีของตำรวจอยู่ตรงไหนคะ
ความไว้เนื้อเชื่อใจตำรวจจากประชาชน
อยู่ในระดับต่ำเตี้ยเลี่ยดินมาก
ตำรวจชั้นผู้น้อยถูกกระทำเหมือนธาตุ
ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ถูกตราหน้าว่า
ได้ตำแหน่งมาเพราะเงินซื้อหรือไม่ก็ประจบนายจนได้ดี
เนี่ยค่ะผลงานของพลเอกประยุทธ์
ผู้นำประเทศอื่นนะคะพอผิดพลาดก็แสดงความรับผิดชอบ
ด้วยการลาออกแต่พลเอกประยุทธ์วันนี้
แต่ดิฉันก็ไม่รู้จะใช้คำอะไรที่ท่านยังทนอยู่ใน
ตำแหน่งที่ท่านไม่มีความเหมาะสมอยู่ได้

บางทีแถลงข่าววันนี้พรุ่งนี้สำนักโฆษก

หมดความมั่นใจในทุกด้านจริง
ริงค่ะ ดูจากเศรษฐกิจนะคะมีความเสียหายที่ยังไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้น
แล้วก็เช่นเดียวกันค่ะพลเอกประยุทธ์ก็ไม่มีท่าทีที่จะแสดงความรับผิดชอบในเรื่องนี้เช่นเดียวกัน
การจัดหาวัคซีนที่ล่าช้านะคะ ท่านสสสมาชิกได้กล่าวไปหลายๆท่าน
ฉันก็ต้องบอกว่ามันคือสิ่งที่ เราเห็นภาพชัดว่าปัญหาที่เราเห็นคนตายความยากลำบากความทุกข์ยาก
นั่นก็คือเกิดจากการบริหารงานที่ผิดพลาดของท่านที่ไม่นำวัคซีนเข้ามาให้ทันเวลาในเวลาที่เหมาะสม
ท่านเป็นผู้หนึ่งค่ะที่ทำให้ เกิดปัญหาเหล่านี้แล้วท่านก็เป็นผู้ที่เป็นตัวการอย่างแท้จริงและสำคัญที่สุด
ฉันจะกล่าวไปถึงเรื่องผลกระทบทางด้านการศึกษานะคะ เพราะว่าปัญหาบางอย่างนั้นเราอาจจะไม่เห็นชัดได้ทันที
แต่ปัญหาด้านการศึกษานั้นเป็นปัญหาที่จะนำมาซึ่งความถดถอยของประเทศ ในอนาคตอย่างชัดเจนมาก
วัยเยาว์ที่หายไปโอกาสของเยาวชนในการศึกษาหาความรู้ คุณภาพของคนที่ต้องลดน้อยลง
นักเรียนเองก็ลำบากครูเองก็ลำบากผู้ปกครองเองก็ลำบากค่ะ
การศึกษาเป็นกลไกสำคัญในการพัฒนามนุษย์เพื่อขับเคลื่อนประเทศ
แต่แม้ว่าการศึกษาไทยจะมีปัญหาก่อนหน้านี้แล้วนะคะแต่การพัฒนาที่เราจะแก้ไขอย่างจริงจังกลับไม่มีเลย
ในความเหลื่อมล้ำในสังคม ความแตกต่างและความพร้อมของแต่ละครอบครัว และแต่ละโรงเรียน
กระทบอย่างเห็นได้ชัดมากนะคะในกลุ่มนักเรียนผู้ด้อยโอกาสค่ะ
ฉันขอยกตัวอย่างน้องวิวนะคะตามภาพอายุสิบหกปีนักเรียนชั้นม ห้า
มีผลการเรียนดีเยี่ยมนะคะแต่ต้องหยุดเรียนไปอย่างกระทันหัน
เนื่องจากว่าที่บ้านมีมือถือเพียงแค่เครื่องเดียวและต้องแบ่งกันใช้กับน้องชาย
พอครูไปเยี่ยมที่บ้านเพราะเห็นว่าน้องหยุดเรียนไป
ได้ทราบว่าที่บ้านโดนตัดไฟอีกค่ะ
มันต้องเจ็บช้ำขนาดไหนคะกับเด็กที่ อนาคตจะมีความสดใส
แต่ได้มาเจอการบริหารที่ย่ำแย่ไม่มีการเตรียมพร้อมการเตรียมรับ
ในสภาวะที่เด็กจะต้องเรียนออนไลน์และทำให้เกิดปัญหาเกิดขึ้น
ถ้าบ้านใครที่ไม่เคยรับรู้เรื่องนี้นะคะก็ต้องทราบว่า
มันคืออีกด้านหนึ่งของสังคมที่เกิดขึ้นจริงค่ะ
หรือบางคนนะคะอย่าว่าแต่ไม่มีเครื่องมือสื่อสารเลยค่ะ
บางคนต้องอาศัยอาหารเช้าอาหารกลางวันจากทางโรงเรียนนะคะ
ถ้าหากว่าไม่ได้ไปโรงเรียนนั่นก็หมายถึงไม่ได้รับประทานอาหารด้วย
สภาพความเครียดทางจิตใจของนักเรียนเหล่านี้จะเป็นอย่างไร
มองไปข้างหน้าดิฉันก็เห็นแต่ภาพของพลเอกประยุทธ์
ที่สนใจอยู่เรื่องเดียวคือความมั่นคงของตัวเอง
ไม่มีทางเลยที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
หันมาสนใจและแก้ไขปัญหาของเด็กเหล่านี้
แผนการฉีดวัคซีนให้เด็กเล็กอายุสามปีขึ้นไป
ก็ยังไม่มีแนวทางที่ชัดเจนค่ะ
ซึ่งถ้าหากดำเนินการได้เร็วเขาก็จะได้ไปโรงเรียนได้เร็ว

ไม่มองว่าโลกเขาไปถึงไหนกันแล้ว
แล้วก็ยังไม่ฟังคำแนะนำใดๆด้วย การระบาดและการติดเชื้อไวรัสโควิดในรอบแรกนะคะอย่างที่ฉันบอกไปว่าเรามีเวลาเพียงพอ
วัคซีนพี่น้องประชาชนร่วมใจกันเจ็บแต่จบค่ะ

แต่ก็ด้วยความที่ไร้ความสามารถของประยุทธ์และคณะเนี่ยค่ะ
ปล่อยเวลาให้ผ่านไปไม่มีการเร่งนำเข้าวัคซีน
เพียงแค่คิดว่าไม่มีการตรวจหาเชื้อชงลุกนะคะ
ตรวจน้อยพบน้อยได้ตัวเลขที่สวยหรูได้รางวัลว่าควบคุมโรคดี
แต่ว่านั่นก็คือความทุกข์ร้อนของประชาชนค่ะ
กรรมมันมาตกกับพี่น้องประชาชนคนไทย
แล้วก็ทำให้ประเทศไทยเดินมาถึงจุดนี้
การเยียวยาที่ชัดเจนก็ยังไม่มีนะคะ
เพียงแต่คิดว่าจะเยียวยาอย่างไรให้ตนเองได้ส่วนแบ่งบ้าง
ตัวเลขวันนี้ค่ะผู้ติดเชื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยหกสิบหก คนนะคะ
ลดลงมาเรื่อยๆจาก สองหมื่น
แล้วก็ดิฉันมั่นใจว่าตัวเลขนี้ถูกกำหนดขึ้น

ตอบสนองคำสั่งของพลเอกประยุทธ์จันโอชาค่ะ
หลอกลวงให้ประชาชนเข้าใจว่าสถานการณ์ดีขึ้น
มีการลดจำนวนการตรวจลงมานะคะ
ตรวจน้อยพบน้อยอย่างที่ที่ฉันได้บอกไป
และเข้าโรงพยาบาลเอกชนไปเลยไม่ต้องผ่านรัฐค่ะ
ลดขั้นตอนดิฉันอยู่ในพื้นที่ทราบดีว่า
ตอนนี้ประชาชนยังติดเชื้อจำนวนไม่ลดลงนะคะ
ฉันยังต้องส่งพี่น้องประชาชนที่ติดเชื้อเข้าโรงพยาบาลอยู่ทุกวัน

เพราะว่ารอรับรายงานอย่างเดียว
ตัวเลขที่ประกาศโดยโคศกสบค.

เพราะไม่เคยรู้เลยว่าหน้างานเขาเกิดอะไรขึ้นบ้าง
สถานการณ์จริงเป็นยังไงไม่รู้ค่ะ

ของผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และทุกครอบครัว
พ่อแม่ปู่ย่าตายายต้องจากไป
ยังไม่มีวันกลับและไม่ได้ล่ำลา
ไม่มีโอกาสแม้แต่ไปประกอบพิธีทางศาสนา
พลเอกประยุทธ์และพวกรู้สึกอย่างไร
ที่มีผู้ป่วยที่ติดเชื้อมากมายรอความช่วยเหลือ
แต่ในขณะที่พลเอกประยุทธ์นั้น ออกมาเยาะเย้ย
ออกมาทำท่าไม่รู้สึกรู้ร้อนรู้หนาวใดกับประชาชนทั้งสิ้น
ถ้าปล่อยพลเอกประยุทธ์จันโอชาบริหารประเทศต่อไป
จะนำมาแต่ความเสียหายให้กับประเทศไทย
และประชาชนไม่จบสิ้น
การบริหารที่ผิดพลาดนะคะประเทศไทยต้องจ่ายให้กับความสูญเสียทรัพยากรไปมากไปมากมายที่ผ่านมาค่ะ
ผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องเป็นผู้รับผิดชอบ
วันนี้นะคะที่ฉันจึงต้องอยากจะบอกว่า
ผลเอกประยุทธ์ควรที่จะทำในสิ่งที่ไม่เคยทำเลยในตลอดชีวิต
นั่นก็คือแสดงความเป็นชายชาติทหาร
ยืดอกขึ้นมานะคะยืนขึ้นตัวตรง
และบอกกับพี่น้องประชาชนว่า
ผมขอรับผิดชอบในความผิดพลาดที่เกิดขึ้น
และขอรับผิดชอบกับทุกชีวิตที่สูญเสียไป
ท่านอาจจะต้องประกาศลาออกจากตำแหน่ง
และสุดท้ายนี้ดิฉันก็บอกว่า
ที่ฉันไม่สามารถไว้วางใจให้พลเอกประยุทธ์จันโอชา
ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้อีกต่อไปค่ะ